ท่านผู้ชมครับท่านที่อยู่ที่นครปฐมนะฮะฟังทางนี้หน่อยนะครับอาจารย์เสรีมีคำเตือนมาบอกอีกสิบวันนะฮะท่านที่ที่อยู่ที่นครชัยศรี คือในฝั่งของแม่น้ำท่าจีนเนี่ย อาจารย์เสรีฮะก็คือเราเรามีเจ้าพระยา ทางนครสวรรค์ ใช่ไหมฮะแครับ ครับผ่าน นครสวรรค์มาครับ ครับความจริงแตกเป็นหลายเส้นนะครับแต่ว่าเส้นไหนหนึ่งในเส้นนั้นก็คือแม่น้ำท่าจีนครับ ล้วก็แตกเป็นสองเส้น หลายเส้น เจ้าพระยาเขาก็มาทางชัยนาททางอ่างทองอยุธยาปฐมปทุม อะไรลงมา
ลงกรุงเทพอะไร นนทบุรีอะไรก็ว่ากันไป อีกเส้นหนึ่งท่าจีนเนี่ย เขามาทางสายสุพรรณ แล้วเข้านครปฐม เข้า สมุทรสาครไ ปออกทะเลอ่าวไทย อาจารย์เสรีบอกว่าชาวนครชัยศรีซึ่งตอนนี้ ถนน ถนนก็ท่วมท่วมอยู่ แต่ทำไมอีกสิบวันจะหนัก ครับครับ ครับมาเข้าทางสุพรรณ เข้านครปฐม ลงสมุทรสาครครับ ถูกต้องใช่ครับ คือตอนนี้ท่วมอยู่แล้วอะครับใช่ครับ คืออย่างนี้ครับเอ่อช่วงน้ำทะเลหนุนสูงตอนนี้ที่ท่านโดนอยู่นะสิบสาม สิบสี่ สิบห้าเนี่ยเนี่ยท่านโดนนักขณะ ครับ

เป็นนาทีก็ได้นะที่ท่านจะต้องระมัดระวังเลยช่วงนั้น พอดีช่วงนั้น มันมาบรรจบกันพอดี น้ำเหนือมาถึงน้ำทะเลหนุนสูง ชาวนครชัยศรีในอีกประมาณสิบวันข้างหน้า ท่านต้องเจอน้ำที่มัน ครับ ครับ สูงผิดปกติกว่าณปัจจุบัน นะครับ ทำยังไงได้แก้ยังไงได้ไหมระบายอะไรได้ไหม ยากมากเลย นะครับ ถูกต้องใช่ครับสิ่งที่ผมเป็นห่วงที่ ยากมากเลย
ใช่ครับเราต้องยอมรับว่า ปีห้าสี่เนี่ยผม เป็นคนหนึ่งที่ไปช่วยเขา นะครับในบริเวณเหล่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเราคุยกับภาคประชาชนเนี่ยมันมันคือมีการมันมีการพูดง่ายๆว่า คุยกัน นะครับแล้วก็ภาคประชาชนก็มีความเข้มแข็ง นะครับซึ่งผมคิดว่าชมรมรักแม่น้ำท่าจีนเนี่ครับ ครับ ยเข้มแข็งนะครับ สิ่งที่เขาเจอณตอนนี้ ถ้าเขาไม่เข้มแข็งเขาแย่กว่านี้เยอะเลย นะครับ ใน อืม ครับ

ทีวีช่อง สามสิบสอง